มากันที่พี่ยุ้ยปรัฐมวัลกันบ้าง
ถ้าย้อนกลับไปช่วงก่อนยุคก่อนเนี่ย
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกแถวหน้าของบ้านเรา

แล้วก็หวนกลับมาในบทบาทของนักร้องอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สำหรับพี่ยุ้ยที่เตรียมมาจับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ต
งานนี้เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยที่ได้คัมแบ็คมาสู่งานเพลง
แถมยังต้องแดนส์นิดอีกด้วยก็เลยต้องฟิตซ้อมร่างกายมากขึ้นนะ
นอกจากนี้พี่ยุ้ยยังขออัปเดตอาการของแม่ทุมว่าตอนนี้อาการยังอยู่ในภาวะที่ทรงตัวดีค่ะ
อาการก็คือต้องรักษาไปตามอาการ

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดเชื้ออะไรก็

เหมือนคุณแม่อ่อนแรงลงไปเรื่อยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เราอย่างที่บอกค่ะก็ดูกันวันต่อวัน

คุณพ่อจะทำงานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้แล้วเรารู้ว่าพ่อข้างในพ่อไม่โอเคแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามพูดแต่เรื่อง
ที่มันสร้างความสุขให้พ่อก่อน

กันแค่ไหนแต่ไม่เท่าคุณแม่เลยอะ
คุณแม่นี่คือแบบ สุดยอดสำหรับการแบบมีกำลังใจการแบบมีแรงที่จะสู้
เวลาจะเผชิญกับอุปสรรคต่างในชีวิตกำลังใจจากครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคุณนะ